ซึ่งหน้าไม่ซึ่งหน้าไม่รู้แต่ที่รู้คืองงค่ะงงกันทั้งคนอ่านงงกันทั้งกองเชียร์
คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากว่าดูเหมือนจะมีการท้าต่อยกันเกิดขึ้นระหว่างเสียโป้กับคุณน้ำระพีพัฒน์
โดยเริ่มต้นจุดแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากโพสต์ของเสี่ยโป้นะคะที่โพสต์มาทำนองว่าเออเมื่อวานมีศึกของสจโต้งอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วก็โพสต์ทำนองว่าข้าว่าเองกับข้าต้องจัดทีมนักมวยมาใส่กันสักชุดเดิมพันกันสักหน่อยแล้วระพีพัฒน์ระบุถึงผู้รับด้วย
คือคุณน้ำระพีพัฒน์ดาราอดีตดารานักแสดงใช่ไหมพระเอก
พระเอกหนุ่มของเราคุณน้ำระพีพัฒน์ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนแล้วด้วยนะ
พร้อมครับโอ้ยแฟนคลับเฮเลยค่ะบอกว่าเอาแล้ว
เดี๋ยวได้ดูศึกของเสียโป้กับคุณน้ำหรือเปล่าค่ะความงงมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะ
โป้โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้บอกว่าผมผ่านพวกนี้มาแล้วผมไม่ไปต่อยกับคุณหรอก
ผมมันเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนเดี๋ยวสังคมก็หาว่าผมไปหาเรื่องคุณ
แล้วก็ชี้แจงว่าเอ้าคุณก็เข้ามาคอมเมนต์ไงว่า
ก็ไปท้าเขาต่อยก่อนไม่ใช่เหรอ นั่นสิ

เขาบอกไอ้เรื่องท้าน้ำระพีพัฒน์เนี่ย
คือตั้งใจจะจัดเวทีต่อยมวยที่กัมพูชา
ก็เลยอยากจะให้เป็นกิจลักษณะแบบนั้นไม่ใช่มาท้าต่อยตี
ท้ายโพสต์ว่าผมไม่สู้คุณแน่นอนครับ
แต่ถ้าน้ำระพีพัฒน์ต้องการผมก็จะลองสู้ดูนะครับ

ผมไม่สู้คุณแน่นอนแต่ถ้าคุณต้องการผมก็จะลองสู้ดู

จากนั้นไม่พองงที่สองมาเป็นภาพเคลื่อนไหว

ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกด้วยว่า
ยินดีจะต่อยกับน้ำระพีพัฒน์
และมีการวางเงินเดิมพันไปอีก
ไปฟังเขากัน

มาท้าเล่นเล่นเล่นพนันกับผม
แล้วผมก็ท้ากลับเพื่อ
มาจัดโปรโมเตอร์ให้เป็น
อะไรอะให้ส่งเสริมกีฬาดีกว่าอะไรแบบเนี้ย

แต่วันนี้น้ำระพีพัฒน์มาท้าผมต่อย

แต่ถ้าจะต่อยผมต่อยให้ได้
คือยิ่งฟังเราก็ยิ่งไม่เข้าใจ
ว่าตกลงใครท้าใครก่อนก็แน่

เพราะเสียโป้บอกว่ามีทรัพย์สินเดิมพันได้เจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท

สามเสียโป้โพสต์เฟซบุ๊กต่อจากไลฟ์เลย
รับคำท่าน้ำระพิพัฒน์ปีใหม่นี้เจอกัน

ผมก็ได้สู้ให้พี่น้องของผมได้เห็น

เอาเป็นว่าเหมือนเสียโป้จะท้าน้ำระพีพัฒน์ต่อย
แต่เสียโป้บอกว่าน้ำระพีพัฒน์ท้าเสียโป้ต่อยก่อน
ตอนแรกจะไม่ต่อยแต่สุดท้ายยอมรับก็ได้
ทั้งหมดทั้งมวลมาจบที่โพสต์นี้ค่ะ

สิ่งที่ผมโพสต์ไปทำให้พี่ที่ผมเคารพไม่สบายใจ
ขออนุญาตลบโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ

โป้ก็ลบโพสต์ก่อนหน้านี้ออกอีกเหมือนกัน

ถอยคนละก้าวแฮชแท็กอย่าห้าวดีกว่า

บทนี้คือสิ่งที่กูเป็น